มาถึงช่วงของสาววิเคราะห์ตลบบ้านการเมืองสัปดาห์นี้
ถ้าจะไม่พูดถึงเรื่องแหวนเพชรแล้วก็นาฬิการูของทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

เป็นประเด็นร้อนที่อยู่ในโลกโซเชียลเลยนะคะ

ก็เป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงกันแล้วค่ะ
ก็บอกว่าสังคมจับผิดท่านมากเกินไปหรือเปล่า
หรือว่าเพราะอะไรพลเอกประวิทย์ถึงถูกจับตามองมากเป็นพิเศษนะคะ
วันนี้ตลบม่านการเมืองมีคำตอบค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ เราต้องยอมรับเลยว่าพลังของโลกโซเชียลมีมากมายเหลือเกิน
เมื่อก่อนเราเคยกลัวกันว่าอาจจะมีการตรวจสอบที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก
แต่รอบนี้ค่ะ นาฬิกาแหวน ทำให้เรารู้เลย
ในวันที่ ครม.นัดถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
แล้วก็กลางแดดแผดจ้าเนี่ย
มีมืออันน่ารักขึ้นมาป้องแดด
แสงเพชรประกาย แวบเข้าตานัก ข่าว นะครับ เป็นเรื่อง เลยแค่นั้น แหละ อืม
ก็นำเสนอไปนะครับพร้อมรูปพร้อมกับความเคลื่อนไหว

พวกผมพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ถึงเรื่อง นาฬิกากันสักเท่าไหร่ครับ นาฬิกาค่ะ
แต่ทันทีที่ภาพนี้ปรากฏออกไป นะฮะ โซเชียลมีเดีย ที่เป็นผู้รู้จริงมี
เรือนหนึ่งหลายล้านเป็นหลักสิบล้านนะครับ ที่อยู่ในข้อมือของพี่ใหญ่
นะครับเท่านั้นแหละ ทุกสังคมทุกสายตาก็จับจ้องเรื่องนี้ว่า ค่ะ
นาฬิกาเรือนนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับจะแจ้งบัญชีทรัพย์สินหรือไม่ ไม่มีเลย

กับท่านรองนายกประวิทย์นะครับว่า
โดยกติกาของปปชเนี่ยรัฐ

ก็ต้องแสดงบัญชีอีกที

ร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่านะครับ

ของเราเนี่ยท่านได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ไว้แล้วเมื่อเดือนสิงหา

ประมาณปีห้าเจ็ดสิงหากัญญา
ประมาณนั้นนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้าง

ไม่เคย ออกจาก ตำแหน่งฉะนั้น ยังไม่เคย เปลี่ยน
การที่ท่านจะได้มาโดยการไปควักเงินส่วนตัว
ไปจับจ่ายซื้อหามาด้วยความรักความชอบนาฬิกาเป็นส่วนตัว
หรือได้แหวนเพชรมาโดยการไปซื้อมาที่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ผิดอะไรเลย ในในแง่กฎหมายปปชนะครับ ค่ะ
ก็ ต้อง รอตอนท่านพ้นจากตำแหน่งนะครับ ถึงจะต้องแสดงบัญชีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว แจ้งเอา
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเมื่อเป็นอย่างนี้คงมีบัญชีนี้
ว่ามีแหวนเพชรมีนาฬิกงนาฬิกาอะไรนี่
แต่เรื่องกฎหมายปปชเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่ง
เรื่องกฎในใจของสังคมนะครับที่เห็นโอ้โหท่านรองนายกเรา
อู้ฟู้ไม่เบานะ ท่านได้มายังไงอะไร
คือท่านควรจะต้องจารณัยกับสังคมไม่ใช่กับปปชนะครับ
กับสังคมให้รู้ว่า ท่านไปซื้อมาเมื่อไหร่ยังไง
แล้วก็ เหตุใดถึงได้ติดใจนาฬิการุ่นนี้
ให้ความรู้แก่คนที่ไม่มีความรู้อย่างพวกเราบ้างเหมือนกัน
ขนาดเห็นยกแขนขึ้นมาแล้วเรายังไม่รู้เลย

พอเขามองปุ๊บเหมือนกับแฟนพันธ์แท้นาฬิกา
มองปุ๊บรู้เลยแล้วก็มาตีแผ่
นี่ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันทางหนึ่งในการที่จะช่วยกัน ตรวจสอบ
ช่วยกันให้ข้อเท็จจริงนะครับ
ก็เป็นปัญหาสำหรับท่านบิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตรนะครับ
ว่าก็ไม่มีอะไรในเมื่อไม่มีอะไรก็สาธยายให้ฟังได้
ว่าเออร้านไหนเผื่อว่าพวกเราประเหมาะเคราะห์ดีถูก
รางวัลที่หนึ่งสักสามสี่สิบล้านเราจะได้ เอาอย่างท่านมั่งก็ได้
นะคะอาทรค่ะถ้าไม่ใช่บิ๊กป้อมเนี่ยจะมีคนโฟกัสขนาดนี้ไหมอะ
ครับ ถ้าไม่ใช่บิ๊กป้อมจะมีคนโฟกัสขนาดนี้ไหม
ก็คงมีแต่ไม่มากขนาดนี้หรอก
เพราะว่า บิ๊กป้อมเนี่ยเป็นพี่ใหญ่พลเอกประวิตรเนี่ย
นะฮะณทุกวันนี้เป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคง เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
แล้วก็เป็นสิ่งผสมทางอำนาจที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขาดไม่ได้
เมื่อขาดไม่ได้เนี่ยคนก็ต้องให้ความสนใจ
แล้วก็แต่ละครั้งที่ปรับคอรมอก็เห็นกันอยู่
มีข่าวว่าไม่รู้จริงไม่จริงพี่ป้อมไปแน่

ย้ายแน่ไม่แน่นเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้แต่ท่านก็ยังปึกปึกยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้จะไปโทษคนที่เขาจับจ้องมองดูไม่ได้
เพราะคนเขามีความหวังกับนายกประยุทธ์
อยากจะให้นายกประยุทธ์เนี่ยตัวเบาๆ แล้วก็นำประเทศเดินหน้าไปแก้ปัญหาให้ได้
ขณะนี้ก็ปรับคอรมอนะเป็นความหวังความเชื่อมั่นอะไรเงี้ย
ที่จะแก้ปัญหาปากท้องให้มันเห็นหน้าเห็นหลัง
แต่ก็มีในลักษณะคล้ายว่า ลมมันพัดมาถูกใบให้เรือเสีย
อย่าไปโทษลมเลยครับ ครับ ทำตัวเองครับ
โทษ ไฟเรือ นะครับ ก็อย่างที่คุณธงชัยว่า จากแสงพระอาทิตย์ ค่ะ
ที่มันเข้าแหวน มันถึง ไปเห็น นาฬิกา นี่เป็นตัวอย่างว่าสังคม ออนไลน์เนี่ยนะครับมัน วาบอะ มันร้อน
ไม่มีแล้วครับการทำงานตามหลืบตามมุมในมุมมืด อืม
คิดว่าเหมือนอย่างในอดีตได้เนี่ยโดยเฉพาะบรรดาผู้อยู่ในอำนาจนิยมทั้งหลาย
ท่านยังบอกว่ายืนยันว่าไม่ปลดล็อกพรรคการเมืองนักการเมือง
เพราะสถานการณ์บ้านเมืองยังไม่เรียบร้อย
แต่เฉพาะหน้าเนี่ยอย่างที่คุณทงชัยว่าเนี่ยชี้แจงปปชเนี่ย
เนี่ยสังคมก็รับรู้กันอยู่นะฮะว่ามีความผูกพันสัมพันธ

เพราะฉะนั้นต้องปลดล็อกความรู้สึก
ของผู้คนทางสังคมให้ได้ครับ
ต้องมีใบเสร็จมาแสดง
ซื้อจากไหนร้านอะไรราคาเท่าไหร่

เสียภาษีหรือ นะครับ
เรื่องภาษีนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าทางสังคมเชื่อไปแล้วครับว่าท่านไม่ได้ซื้อเอง
ท่านได้แต่ใดมาทำชอบสิ่งใดวันบอก
ทำนองนี้ครับสังคมหึงไปหมดแล้ว
เหมือนกับบิ๊กป้อมเนี่ยเหมือนเป็นบ่อจุดอ่อนของรัฐบาลนี้ไปเลย
วันนี้มีคนถามว่า นาฬิการุ่นนี้ ค่ะ

เดินถอยหลังของใครบางคน

ถ้าเรามองการเมืองทั้งหมดเนี่ยนะ

มีบารมีในรัฐบาลที่ประคับประคองช่วยเหลือ
บางครั้งที่เราจะไม่รู้ทางสังคมภายนอก
อย่างประสานกับบรรดารัฐมนตรี
ไม่ค่อยสบอารมณ์ก็ต้องไปแก้
หรือติดต่อภาคเอกชนหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ฉะนั้นไอ้ความสำคัญเนี่ยที่นายกบอกว่า
จะพูดตรงก็ต้องบอกว่าเป็นคนดี
นั่นเขาก็ไม่ครบไม่นับถือ
ฉะนั้นก็ต้อง นักการเมืองหรือฝ่ายที่ ที่ไม่ค่อยชอบรัฐบาลเนี่ย
คือเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน
ฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเป้าใหญ่

มันอยู่ที่ว่าคุณประวิทย์นี่จะรู้ตัวหรือเปล่า
มันก็ผิดพลาดมาหลายครั้งติดต่อกันเนี่ย
น้องตู่ก็อุ้มช่วยอุ้มช่วยดูช่วยกระเตงอยู่นะ
มาตอนนี้มันคงลำบากแล้ว
ถ้าคุณไม่สามารถจะตอบคำถามสังคมว่า
นาฬิกาเรือนนี้มันมายังไงความเป็นมา

ถ้ารู้ว่าตัวเองมีความสำคัญต่อการเมืองต่อรัฐบาล
ก็ต้องระมัดระวังตัวต้องอย่าทำอะไรที่มันเป็นไปเข้าทางเขาอะนะ
วันนี้เราต้องยอมรับไอ้สังคมโซเชียลเนี่ย
ด้านมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ค่ะ
เอาสนุกเอามันแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบ ต้องตรวจสอบ
แต่ว่างานนี้ทำหน้าที่ได้ดีมาก
คือมันจะตรวจสอบนักการเมือง
ที่มีพฤติกรรมอะไรชวนให้สงสัยโดยใช้ข้อเท็จจริง

แต่ในอีกแง่หนึ่งในมุมมองของเขาเองก็บอกว่า
ก็อย่างนี้มันมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ครับ
เพราะว่าเป็นคนในสังคมนะครับ
ก็เปรียบเสมือนนักการเมืองแหละว่าไปแล้วนะฮะถ้าเป็นคือ
ขอเปิดอภิปรายแล้วแหละนะครับ
ฉะนั้น ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมัน ไม่มีใครทำหรอก

แต่ว่าปัญหาทางการเมืองที่จะคืบหน้าต่อไป
มันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
เรื่องของบิ๊กป้อมเนี่ยก็ยกไว้ให้สังคม
ติดตามต่อนะครับว่าท่านจะมีอะไรออกมายังไง
เพื่อจะ พิสูจน์ ความจริงขึ้นมานะครับ
แต่ที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งทางการเมืองตอนนี้ก็คือ

สังคมเมื่อได้ยินนะครับสังคมการเมืองเมื่อได้ยิน
ขานรับว่าออกมาห้าคนนี้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับความจริงมีความแคลงใจอยู่เหมือนกัน

หรือจาก สี่สิบเอ็ด คนที่สมัคร
มีคนมีคุณสมบัติผ่านสิบห้าคน
ตอนนี้กรรมการสรรหาเลือกมาห้าตกไปสิบ
ในจำนวนที่ตกไปนั้นมีหลายคนที่มีคุณสมบัติที่
ถ้าถ้าคิดแล้วก็พูดกันตรงว่าอาจจะเหนือกว่าบางคนที่ ได้เข้ามา ค่ะ
เช่นพวกที่มาจากองค์กรกลาง
เคยดูแลควบคุมการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย
ถ้าเป็นผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับคุณผู้หญิงอะไรต่ออะไรเนี่ย
คนที่ตกไปกลับมีคะแนนนิยมในสายตาสังคม

ทำให้คนคิดว่าเอ๊ะกระบวนการนี้เป็นหวยล็อกหรือเปล่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนที่เข้ามาก็ต้องขอประทานโทษ

แล้วก็หน้าที่การงานก็ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับการเมืองการเลือกตั้งสักเท่าไหร่

แต่ว่ากระบวนการสัญหาทั้งหมดนี้มันยังไม่จบ
ยังมีผ่านด่านอีกด่านหนึ่งคือ
ต้องส่งชื่อไปให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย
รับรองเป็นรายบุคคลนะครับทั้งเจ็ดชื่อเนี่ย
มาจากศาลก็ต้องรับรองอาจจะไม่ผ่านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มาจากการสัญหาก็อีกห้าคนเนี่ย
ก็ต้องรับรองทีละคนต้องให้ได้คะแนนตามกำหนด
ถ้าใครคะแนนไม่ถึงกำหนดเนี่ยก็ต้องตกไปไปสัญหาใหม่
ก็ถ้าหากมีข้อข้องใจอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
เราก็ต้องตั้งความหวังไว้กับสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ
ว่า กล้าทำงานด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ
หรือ คอยรับคำสั่งหวยล็อกให้ล็อกต่อไป
ก็ต้องรอให้เขาทำงานดูก่อน
อาจจะไม่ใช่คนดังอาจจะไม่ใช่คนที่หวัง ที่สังคมหวัง
อาจจะไม่คนที่รู้จักกันดีนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะใช้ไม่ได้

มันคุณมีชัยบอกว่า
หรือว่าใครแต่ใครเนี่ยก็มอง ให้ ความสำคัญกันไว้
ถึงขนาดบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยขั้นเทพ

ต้องได้ขั้นเทพมาตอนเปิดรับสมัครใหม่
ก็ทำท่าจะใจไม่ค่อยดีกัน
แต่ในที่สุดก็มาสี่สิบเอ็ดคน
แต่ว่าก็คัดเหลือ ผ่าน คุณสมบัติแค่สิบห้าเนี่ย ผ่านแค่สิบ ห้า
มันก็น่าคิดการใช้ดุลพินิษฐ์ของคณะกรรมการสัญหาเหมือนกัน

แต่ผมมองว่ากรกตเนี่ยสำคัญ
เพราะเป็นด่านแรกในการสกรีนผลเลือกตั้งนะครับ
จะสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่
ก็อยู่ที่ชั้นแรกเนี่ยนะที่จะกรองเอาไว้เป็นอันแรก
มันเคยมีครับกรกตในอดีตเนี่ย
ในยุควังบัวบานวังน้ำเย็น
เจ้าของพักระยะนั้นเขาก็บอกว่า

แต่อันนี้ก็มีก็บอกว่ากรกตของคอสช.
ซึ่งอันนี้มันยังไม่มีใครฟันทงได้

แต่ที่ภาพรวมที่มองเห็น

มีต้นทุนความเชื่อมั่นต่ำ

ความหวังในการที่จะต้องจัดการเลือกตั้ง

ให้การเมืองประชาธิปไตยเบ่งบาน
แต่มีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งที่

ถ้ากรกตยังเดินตาม

อย่าลืมนะฮะกกตยุคนั้นติดคุกมาแล้ว อืม
โปรดติดตามตอนต่อไป